เป็นสีสันแต่ว่าฟุตบอลไทยเมื่อวานนะครับก็ถือว่าเรายังไม่สามารถเป็นแชมป์ในรายการนี้ได้
ก็ส่งอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเตรียมซีเกมไปขันในในนามทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ผลงานได้ดีแล้วแต่สุดท้ายเรามาเสียประตูในช่วงท้ายก็แพ้ไปครับ
น่าเสียดายนะครับเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสเยอะแต่สุดท้ายความเฉียบขาดเรายังไม่ได้ไง
ก็ยังต้องปรับอยู่นะครับเพราะว่า นักเตะชุดนี้ก็รวมตัวกันได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ครับ
แต่ก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องอยู่เรื่อยครับ
ก็ดูเกมกันนะครับโดยมีการนำเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดของทางธนาสิทธิ์ศิริพลาลงสนามก่อนเริ่มเกม
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจ้าตัวบินกลับด่วนเนื่องจากว่าคุณพ่อป่วย
ก็ขาดตัวเก่งไปหลายคนนะครับเราก็ไม่เฉียบขาดพอ มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน
คือเขาเฮทั้งทีมเพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ
เขามีเวลาในการที่จะเล่นเกมรับอีกแป๊บนึงเขาก็มีโอกาสได้แชมป์แล้ว
แล้วก็ทำให้เขานั้น รักษาสกอร์ไว้ได้นะครับได้แชมป์ไป
ไทยนั้นพลาดแชมป์นะครับสมัยแรกยังไม่เคยทำได้เลยครับตั้งแต่มาแข่งขันรายการนี้
หลังจากเข้าชิงครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าส่วนคู่ชิงอันดับสามฮองอัญญาลายนะครับ
เอาละครับมาดูความเคลื่อนไหวในการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ
นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ

ก็เผยถึงแผนงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี สองพันห้า
ก็คือในปีหน้าว่าโปรแกรมโดยรวมแล้วถือว่าแน่นมาก
เนื่องจากต้องแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายอีก ห้า นัด
ก็จะเริ่มจากในช่วงเดือนมีนาคมนะครับคุณผู้ชมครับ
ไทยนั้นจะเปิดบ้านพบกับซาวดีอาราเบียก่อนที่จะไปเยือนญี่ปุ่น
ซึ่งในช่วงต้นนี้นะครับไทยจะไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง

ครับมันใกล้กันมากนะครับ
ดังนั้นก็เน้นไปที่การเก็บตัวเพื่อรอเจอกับสองเกมสำคัญนี้เลยนะครับ
ใช่ก็คือในเดือนมิถุนายนเนี่ยไทยจะมีโอกาสได้อุ่นเครื่องหนึ่งนัดนะครับ
ก็เตรียมที่จะบุกไปเยือนอุสเบกิสถานก่อนที่จะกลับมาเปิดบ้าน
พบกับสหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ สิบสาม มิถุนายนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นแหละครับ
ก็จะเป็นที่มาว่าทำไมถึงอยากจะจัดในช่วงกรกฎาคมนะครับ
หลังจากนั้นก็ลองดูนะครับตามหน้าจอยังมีโปรแกรมที่เหลืออีกนะครับ
ในการคัด บอลโลกรอบเข้าเลือกของโซนเอเชียรอบสิบสองทีมนะครับ
ซึ่งไทยก็จะไม่มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังเหลือช่วงเวลาให้กับทีมชาติได้มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง
ซึ่งหากไทยไม่ผ่านเข้าสู่รอบนี้ก็เตรียมโปรแกรมอุ่นเครื่องทั้งสองช่วงเอาไว้นะครับ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือในเดือนกรกฎาคมอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
จะจัดทวนาเมนต์พิเศษสี่เศร้านั่นเอง โดยเชิญทีมระดับโลกนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน ครับ
ก็มีญี่ปุ่นเม็กซิโกเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่า
ฟ่าก็สามารถทำได้นั่นก็คือการส่งทีมชุด เอ มาแข่งขันนั่นเอง
ก็ต้องติดตามนะครับเป็นโปรแกรมที่ทางสมาคมวางเอาไว้ที่เป็นข่าวในช่วงเดือนกรก
กฎาคมส่วนโปรแกรมอื่นที่บอกว่าช่วงปลายปีอย่างที่เราเรียนให้ทราบเมื่อวาน ครับ
ปัญหาก็คือว่าถ้าชาติที่เขาอยากได้ชาติดีมาแข่งขันอาจจะยากหน่อย

ถ้าเราอุ่นแล้วเราได้ประโยชน์ก็ลองดู
ก็ต้องรอการคอนเฟิร์มจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าจะมีทีมไหนมาอุ่นเครื่องกับเราบ้างในปีหน้า